ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมกับช่วงใหม่ของเราไทยรัฐนัดคุยนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้กองถ่ายก็ไม่มีอีเวนต์ก็ไม่มานะคะ
ดังนั้นค่ะเราเปิดช่วงนี้เพื่อพูดคุยกับดาราที่เราคิดถึงนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะจะพูดคุยกับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
เปิดใจครั้งแรกหลังจากที่โดนมรสุมมาเยอะมาก
ต้องบอกว่าพี่บอลเป็นคนหนึ่งนะคะที่ตอนที่รักษาตัวเนี่ยก็เจอดราม่าด้วย

ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลของพี่บอลจะเป็นยังไง
ชมกันเลยค่ะกับช่วงใหม่ไทยรัฐนัดคุยค่ะ
ไทยรัฐนัดคุยวันนี้นะคะเรามีนัดคุยแล้วก็นัดเคลียร์กับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ

คะอะถามก่อนเลยนะคะครับ ผมเจอกันหนึ่งครับ
เดตกันหน่อยค่ะตอนนี้สุขภาพพี่บอลเป็นไงบ้างคะ
ผมออกจากโรงพยาบาลมานับตั้งแต่ยี่สิบสามยี่สิบสี่จนถึงวันนี้คือครบแล้ว

ครับ แต่แต่ว่าผมแล้วค่ะแต่ เราก็ยัง อยู่บ้าน

แต่ว่าจะขอออกไปทำบุญหน่อยเพราะว่าเราครบแล้ว
เราเอาขอออกไป ทำบุญอะไรที่มันรู้สึก ที่ผ่านมาวันเกิดเรามันหลายๆสิ่งหลายอย่างอะไรเงี้ย ค่ะ อืม

แล้วก็เออทำให้พ่อค่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่บอลต้องไปตรวจรอบสองยังไงเอ่ยคะพี่
ผมสวอตก่อนออกมามาแล้ว แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวผมต้องเอ่อไปตรวจเอ็กซเรย์ปอดอีกทีนึง ค่ะอืม อ๋อ

เขาไปดูว่าเออว่ามัน มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะแต่ดูตอนนี้พี่บอลผอมลงมากเลยนะคะเห็นยูริบอกว่าพี่บอลไม่ค่อยทานข้าวอะจริงไหมคะเนี่ย
คือตอนอยู่โรงพยาบาลมันกินไม่ได้อยู่แล้วมันเครียด ผมเป็นคนเคยทำงานทุกวันแล้วมาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็อย่างเหมือนที่รู้ครับ
พ่อทรุดแล้วมันเครียดมัน ทำให้เราเครียดมัน ก็ กินได้น้อยครับกินแค่ พอแบบกิน ให้พออิ่มพออืม ค่ะ ค่ะอืมค่ะอืม
ตอนนี้สภาพจิตใจพี่บอลเป็นไงบ้างคะ
มันก็ ค่อยๆปรับ

พอตกกลางคืนมันก็จะเออนึกถึงพ่อกับแม่เอ๋ต้องมานั่งกินข้าวด้วยกัน ถ้า แม่มาทำกับข้าวคือพ่อต้องนั่งกินข้าวนั่ง คือมันเราเรามันก็เลยเป็นภาพที่ยังเวียนอยู่อยู่ในบ้านตลอดมันก็ อืม อื
แล้วยิ่งนอนคนเดียวกลางคืนมันก็ฟุ้งอะครับ มันฟุ้งคือผมก็เข้าใจความรู้สึก แม่เอ๋ลูกๆเขาอะไรเงี้ยผมเข้าใจ เลยอะ อืมค่ะ ค่ะ
รบกวนถามพี่บอลหน่อยนะคะว่าตอนนี้ได้คุยกับแม่เอ๋อะค่ะภรรยานักคอมบ้างไหมคะ
ได้คุยกับแม่เอ๋ก่อนที่พ่อจะเสีย วัน สองวันแล้วก็ก็ตอนนี้ก็คือส่งไลน์หาแม่เอ๋ครับ ค่ะ
เพราะเราเข้าใจตอนนี้ว่าคือแม่เขาคงยังไม่พร้อมที่จะคุยหรือว่า เราผม เข้าใจความรู้สึกแม่ในแบบ ที่ต้อง เจอแบบนี้ครับ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือทักทายส่งไลน์ไปอะนะคะแต่ว่าถ้าถ้าแกตอบมาตอนไหนก็ตามนั้นเลยใช่ไหมคะพี่บอล
ใช่แม่แต่แม่เอกก็ตอบแม่เอกก็ตอบมาดูแลสุขภาพลูกขอบใจนะลูกอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะค่ะ ทราบว่าวันนี้พี่บอลตั้งใจจะไปทำบุญให้น้าค่อมใช่ไหมคะ อืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าผมผมครบแล้วผมครบ และอย่างคือ ผมปกติแล้ว นั่นแหละฮะ อืม ค่ะ เออ
ก่อนหน้านี้นะคะเห็นพี่บอลเนี่ยโอนเงินแบบช่วยตามที่ต่างเยอะมากเลยนะคะคือเป็นความตั้งใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ผมตั้งใจอยู่แล้ว วันเกิดเราและใจที่เราตั้งใจทำเอาไว้แค่นั้นเองครับ อืม
ไม่ใช่ว่า ผมเอ่อทำเพราะว่า นู่นนี่นั่นโดนว่าผมผม ตั้งใจทำเพราะว่าผมเคยทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ
ค่ะอืม อย่างเรื่องช่วยคนเนี่ยค่ะหลายคนจะอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าก่อนหน้านี้โควิดครั้งที่แล้วอะพี่บอลได้ไลฟ์สดเนี่ยช่วยเหลือคนเยอะมากเหมือนกันเนาะ ครับ
เป็นอาทิตย์ครับ ถ้าผมว่าคน คนที่คนที่เข้ามาผมว่าหลากหลายอาชีพนะเขารู้ ในคอมเมนต์เขาก็ยังเม้นเลยอืม อืม
แล้ววันที่หนึ่งพฤษภาปีที่แล้ววันเกิดผม
ผมไม่ได้บวชลูกผมก็ รวมพี่น้อง
ไปแจกของคนที่พระนั่งเกล้าเป็นหลายพันคนเลยครับ ครับ

เห็นภาวะตอนนี้ค่ะพี่บอลคือสภาพเศรษฐกิจมันก็แย่
พี่บอลอยากจะกลับมาทำแบบนี้บ้างไหมคะ?

พี่จักรินผมถามว่าผมอยากทำนะ แต่ ผมกลัว ผมกลัวอืม
กลัวดราม่ากลัวหาผมหิวแสงหาผมนู่นนั่นคือตอนนี้ผมทำอะไรผมกลัวไปหมดเลย
ผมไม่กล้า ไม่กล้า ที่จะ ทำอะไรเออคือแบบ อืม เคลื่อนไหว ค่ะ
เข้าใจ เลยค่ะ วันที่เราวันที่เราทำวันที่เราทำ มันพอวันนี้ผม ค่ะ
ผมโดนแบบนี้คือแบบผมก็เลยรู้สึก เออมันมันแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร อื
แต่วันนี้ผม อยากจะ ผมอยากจะมานั่งเออช่วยเงิน ค่ะค่ะอืม
เขายังไปซื้อกับข้าวได้ไปทำอะไรที่ แบบ ไอ้นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมค่ะ
แต่คือยังไม่กล้าจริง ค่ะก็ก็อาจจะช่วยในในส่วนอื่นไปเนาะ
ถามว่าถ้าผมแบบ ไม่ไหวจริงๆผมก็อยากออกมาไลฟ์สดช่วยคนนะ ค่ะ

เนาะ ค่ะเขา เข้าใจเข้าใจพี่บอลเลยตอนนี้ค่ะ ฮะ อืม
พี่บอลขอรบกวนถามตรงๆนะคะ
คือตอนนี้คือในกวนตลกพี่อะค่ะ
พี่เบิร์ตก็ไม่อยู่นักคอมก็ไม่อยู่
ความรู้สึกตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างคะ

มันไม่มีคำว่า วันไหนที่ไม่คิดถึง
คือคนที่เคยเจอทุกวัน กินข้าวกับเราทุกวัน
มีกิจกรรมร่วมกัน เยอะมาก

เยอะผมกับพ่อ เอ่อแม่เอ๋กับ กับลูกๆหลานๆในบ้านเขาคือ

มันคือครอบครัวใช้คำว่าผมคือ

คือเราต้องรู้แล้วเวลานี้เดี๋ยวพ่อกับแม่มาละ กินข้าวอืม

ใช่ไหมคะ ใช่ครับผมก็ยัง ผมก็ยังอยู่ยังอยู่ตรงนี้
ถ้าแบบเขาอะต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมคะอืม แต่ว่าผมเข้าใจว่าเออคืออาจจะไม่นั่นหรอก
แต่ถามว่า อย่างน้อยเออ แม่ และหลานหันมาเฮ้ย ยังมีนักบอลอยู่ตรงนี้ อืม ค่ะ
อืม ยังมีเออแม่เอ๋หันมาเอออย่างน้อยมีลูกไอบอลอยู่ตรง นี้เว้ย ค่ะ
ค่ะ อืม ที่แบบ แม่ไม่เคว้งคว้างผมแบบ รักอะรักถามว่าวันนี้ไม่มีพ่อค่อม อืม
แม่เอ๋กับหลานๆผมผม มันคือครอบครัวครับมันคือ ครอบครัวคือใครไม่อืม
ใครไม่มาอยู่ตรงนี้กับผมจะไม่รู้เลยครับว่า แต่ละวัน กับเรา ค่ะ
ครอบครัวมันเป็นยังไงครับ อืมค่ะ พี่บอลค่ะต้องบอกว่าในวันนี้ค่ะ
พี่บอลเจอดราม่าเยอะมาก มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะแล้วก็
เอากำลังใจจากที่ไหนมาเพื่อทำให้ตัวเองกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้อะค่ะ
ผมว่ารอบนี้ผมหนักหน่วงมาก หนัก ผมได้จาก พี่ๆน้องๆ อืมค่ะ อื
อาลุงลุงในวงการ พี่น้องนอกวงการผู้หลักผู้ใหญ่ อืมอืม
ได้จากยู ได้จากเอ่อเพื่อน ว่าจะเป็นโอ้โหเยอะครับ อืม อืม
ผมก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะไป มีปัญหาอะไรอีกผม ที่ที่ อืมค่ะ
คือแบบว่า คือตอนนี้พูดอะไรคือแบบ มันมัน มันบอบบางมากตอนนี้ครับเข้าใจเข้าใจ
มันบอบบางมาก แม้กระทั่งอะพี่ พี่พี่ของเราอะ ค่ะ
พี่ของเราอาจจะเป็นคำที่มันอันนั้นก็กลายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือผมไม่ขอแตะนะ เออผมผมผมผม เออคือแบบมัน ค่ะค่ะ ค่ะเอา เป็นว่าใน ค่ะ
ในส่วนของเราเรา ขอบคุณทุกคนละกันเนาะที่แบบ อืมค่ะ ไม่กล้าขอบคุณและขอบคุณนะ
ผมขอบคุณ เอ่อคนที่เข้าใจผมนะผมขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เอ่อค่ะ
ที่ให้กำลังใจ ในเฟซ ในอินสตาแกรมในโซเชียลที่แบบยังมีส่วนที่เข้าใจผม
นะครับ ผมคิดว่าคนที่ไม่เข้าใจที่แบบนั่นอะเขาอาจจะไม่เคยเห็นมุมเราอีกมุมหนึ่งที่เราเคยทำ ค่ะ
แต่ ผมผมคิดว่าผมทำอะไรผมรู้อยู่แก่ใจ อืม อะค่ะพี่บอล
อยากให้พี่บอลส่งกำลังใจให้คนไทยค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้โอ้โหเจอปัญหารอบด้านเลยจริงๆ
ส่งผมส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่ ลำบากตอนนี้ผมอยากออก มาช่วยนะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมอยากออกมานั่งไลฟ์สดเหมือนเมื่อก่อนที่ผมเคยทำแต่ จริงๆผมไม่ยังไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นครับ อืมค่ะ
กลัวครับ ส่งกำลังใจเนาะค่ะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่บอลมากเลยนะคะ ครับ
ที่มานัดคุยนัดเคลียร์กับไทยรัฐนัดคุยของเรานะคะ ไว้โอกาสหน้าแบบโควิดคลี่คลาย
ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณพี่บอลด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บอลจักรินน่ารักด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับค่ะขอบคุณพี่ บอลด้วยนะ
วันนี้ไทยรัฐนัดคุยขอบคุณพี่บอลมากเลยนะคะโอ้โหอุตส่าห์วิดีโอคอลมาพูดคุยกับเรา
คือถ้าใครอยากให้กำลังใจพี่บอลนะคะก็ไปส่งกำลังใจได้ในไอจีพี่บอลนะคะ
แล้วก็ติดตามพี่บอลได้ต่อไปเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูกันต่อเลยนะคะ